ท่านประธานที่เคารพ กับผมจุลพันธ์อมรวิวัฒน์
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ในฐานะสมาชิกรัฐสภาครับ
จะมาชี้แจงตอบข้อซักถามของเพื่อนสมาชิก สามส่วนครับ
ผมขออนุญาตใช้เวลาที่ประชุมในการที่จะพูดคุยกับทุกท่านนะครับ
ในประเด็นแรกนะครับ การอภิปรายในวันนี้เนี่ย
เป็นสิ่งซึ่งเราเรียกกันว่าการแถลงนโยบายของรัฐบาลต่อรัฐสภา นะครับ
มีความเข้าใจผิดของเพื่อนสมาชิกบางส่วนซึ่งมีการอภิปรายเนี่ย
และพาดพิงในเรื่องของนโยบายของพรรคการเมืองบ้างของอะไรบ้างนะครับ
ซึ่งอันนี้เข้าใจได้ครับเพราะว่าเป็นกระบวนการในการอภิปรายของเพื่อนสมาชิก
รวมถึงเป็นการพยายามที่จะเชื่อมโยงนะครับในเรื่องของสิ่งที่ได้มีการเลือกตั้ง
หาเสียงกันมาหลายๆอย่างนะครับแต่สิ่งที่ผมพยายามจะเรียนต่อเพื่อนสมาชิก
ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสินเองเนี่ยได้เน้นย้ำต่อคณะรัฐมนตรีตั้งแต่การประชุมในครั้งแรก
ซึ่งเป็นการประชุมคอรมอนัดพิเศษ ในเรื่องของความเป็นรัฐบาลซึ่งมีพรรคการเมือง
เป็นพรรคร่วมรัฐบาล สิบเอ็ด พรรคการเมือง และเน้นย้ำในความเป็นรัฐบาลของประชาชนทุกคนครับ
การอภิปรายพาดพิงถึงพรรคการเมืองเนี่ย ก็อยากจะให้แยกให้ออกนะครับ
ในเรื่องของนโยบายรัฐบาลกับนโยบายของพรรคแต่ละพรรคนะครับ
อันนี้เป็นประเด็นแรกที่อยากจะ ให้เพื่อนสมาชิกได้ตระหนัก
ในประเด็นที่สองครับเป็นประเด็นซึ่งมีการอภิปรายในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา
ในเรื่องของหนี้สินการแก้ไขปัญหาการพักหนี้เกษตรกร
ซึ่งหลายท่านก็ได้ให้ข้อสังเกตที่เป็นประโยชน์นะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับ
ผมเองในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
และท่านนายกรัฐมนตรี ได้ เน้นย้ำถึงความสำคัญของการแก้ไขปัญหาหนี้สิน
ของพี่น้องประชาชนมาโดยตลอดนะครับท่านก็เน้นย้ำให้เดินหน้าทำงาน
ในเรื่องของการพักหนี้ในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สิน
ซึ่งแน่นอนครับการพักหนี้เนี่ยเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการทำงาน
การพักหนี้เกษตรกรสามปีขณะนี้เนี่ยเราได้เตรียมการล่วงหน้าไปมากแล้วนะครับ
อย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้เรียนเมื่อสักครู่เนี่ยเรามีความเชื่อมั่นว่าภายใน ไตรมาสนี้นะครับ
จะสามารถเดินหน้าแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องในเรื่องของการพักหนี้เกษตรได้
แต่ผมเรียนอย่างนี้ครับในเรื่องของการแก้ไขปัญหาหนี้สินภาคการเกษตรเนี่ย
เราผ่านการแก้หนี้ในเรื่องนี้เนี่ยโดยรัฐบาลหลายๆชุดนะครับผ่านมาแล้วสิบสามครั้งครับ
ไม่ได้ช่วยให้เกษตรกรพบกับทางออกของปัญหาในเรื่องของหนี้สินอย่างเป็นรูปธรรม
แต่ในครั้งนี้เนี่ยนะครับด้วยสภาวะการทางเศรษฐกิจที่มันกระทบกับพี่น้องประชาชน
จนกระทั่งโดยเฉพาะภาคการเกษตรเนี่ยอยู่ในภาวะที่เรียกว่าตึงมือมาก
เพราะว่าหนี้สินเนี่ยอยู่ในระดับสูงนะครับหนี้ภาคประชาชนก็อยู่ในระดับที่สูงมากนะครับ
วันนี้เนี่ยการพักหนี้จึงเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญในการที่จะต่อชีวิตให้กับพี่น้องประชาชนในภาคการเกษตร
ต้องเรียนต่อที่ประชุมอย่างนี้ครับ หลังจากมีการพักหนี้เนี่ยเราจะมีโครงการในการที่จะดำเนินการโดยนโยบายรัฐอีกมากมายนะครับ
เราจะมีการคัดกรองพี่น้องเกษตรกรตามเงื่อนไขและคุณสมบัติที่เหมาะสม นะครับคัดกรองกลุ่มกลุ่มเกษตรกรต่างๆ
เราจะเติมโครงการที่จูงใจให้เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการพักหนี้เนี่ยให้เขาสามารถลดภาระเงินต้นได้
จะมีวิธีการบริหารจัดการหนี้ที่ชัดเจน ส่งเสริมให้กับการเพิ่มรายได้นะครับ
เช่นการปลูกพืชที่มีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นการเพิ่มผลผลิตต่อไร่
ตามแนวนโยบายของ รัฐบาลที่บอกว่าจะต้องใช้ตลาดนำนวัตกรรมเสริมแล้วก็เพิ่มรายได้เนี่ยนะครับ
นี่คือเป้าหมายของเราว่าเราจะ เพิ่มมูลค่าในภาคการเกษตรขึ้นในระยะเวลา สี่ ปีที่จะมาถึง
เพื่อให้พี่น้องภาคการเกษตรเนี่ยสามารถลืมตาอ้าปากได้อย่างแท้จริง
แต่เราไม่ได้มองเป็นเพียงแค่อุปสรรคครับเรายังมองเป็นโอกาส
จะเกิดภาวะขาดแคลนในเรื่องของ อุปทาน ด้านการอาหารเนี่ยจำนวนมากในโลก
เรามีความเชื่อมั่นว่าหากประเทศไทยเราสามารถสร้างความแข็งแกร่งในภาคการเกษตรได้
เราจะสามารถกลับมาเป็นครัวโลกได้อย่างเต็มภาคภูมิ
สินค้าการเกษตรจะมีราคาพี่น้องภาคการเกษตรจะสามารถลืมตาอ้าปากได้
คือ เทคโนโลยีการเกษตรแม่นยำนะครับ
ซึ่งจะใช้กลไกซึ่งมีความเหมาะสมในแต่ละพื้นที่ในแต่ละสินค้าการเกษตร
จะสามารถเพิ่มผลตอบแทนในระดับสูงให้กับพี่น้องเกษตรกร
รวมถึงการแปรรูปต่างๆ กลไกเหล่านี้จะช่วยพลิกฟื้นชีวิตให้กับพี่น้องเกษตรกร
ต้องเรียนต่อพี่น้องทุกท่านครับ เราต้องการทำให้พี่น้องเกษตรกรเนี่ย
สามารถกลับมาเป็นฟันเฟือง ทางเศรษฐกิจได้อย่างแข็งแกร่งเต็มภาคภูมิ
สามารถที่จะมีรายได้พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง เลี้ยงครอบครัว ได้อย่างมีศักดิ์ศรีอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้เป็นความตั้งหวังของรัฐบาลชุดนี้
เราก็มีแผนการแผนงานที่เตรียมไว้ในการที่จะรองรับในการไปช่วยเหลือ
การลงทุนเพื่อพัฒนาสตาร์ทอัพต่างๆ รวมถึงหนี้ในสหกรณ์
หนี้ของพี่น้องในภาคของราชการไม่ว่าจะเป็น พี่น้องครู พี่น้องตำรวจ
รวมถึงราชการอีกมากมายครับหนี้เหล่านี้เนี่ยอยู่ในสภาวะที่เราก็ต้องเข้าไปช่วยเหลือ
ไปดูแลในการปรับแก้ในเรื่องโครงสร้างในการลดภาระของเขา
และทำให้เขาเนี่ยสามารถกลับมายืนได้อย่างแข็งแกร่งอีกครั้งหนึ่ง
และที่สำคัญที่สุดก็คือหนี้นอกระบบครับ วันนี้หนี้นอกระบบจำนวนมหาศาล
เราก็รู้จักกันดีในเรื่องของแก๊งหมวกกันน็อกเนี่ยทุกคนรู้จักนะครับที่อยู่ในห้องประชุมเนี่ย
เราก็ต้องเดินหน้าเดินหน้าในการที่จะแก้ไขและดึงพี่น้องประชาชนเหล่านั้นเนี่ย
กลับมาอยู่ในภาค ที่มันเป็นอยู่ในภาคที่ถูกต้องนะครับกลับเข้าสู่ระบบนะครับ
และเราเชื่อว่าด้วยการทำงานของรัฐบาลและความตั้งมั่นของพวกเราเนี่ย
เราจะสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้กับพี่น้องประชาชนได้
เพื่อให้เขาได้กลับมาดำเนินชีวิตได้อย่าง สะดวกขึ้นและดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่
ในประเด็นสุดท้ายครับมีการอภิปรายกันในช่วงเช้านะครับ
ในเรื่องของสวัสดิการของรัฐนะครับผมย้ำนะครับ
ในแนวนโยบายของรัฐที่เราได้แถลงเนี่ยนะครับเราใช้คำว่าสวัสดิการ โดยรัฐครับ
ผมเรียนต่อทุกท่านอย่างนี้ครับ สวัสดิการโดยรัฐเนี่ยนะครับ
เราคำนึงถึงภาระของงบประมาณแน่นอนครับ ผ่านโครงการเช่นเรื่องของ สามสิบ บาทรักษาทุกโรค
วัคซีนฟรี เรื่องของสวัสดิการในรูปแบบต่างๆ ซึ่งจะลงไปยังพี่น้องประชาชน
ในหลายๆภาคส่วน โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่มีความจำเป็น
ในการที่จะดำรงชีวิตที่ต้องการความช่วยเหลือจากภาครัฐ
นอกจากนั้นยังมีโครงการในการที่จะเพิ่มรายได้เพิ่มโอกาสสนับสนุนคุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนอีกมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นการสร้างรัฐซึ่งเอื้อต่อการทำธุรกิจ ขจัดรัฐอุปสรรคเป็นรัฐที่เอื้อกับการทำธุรกิจให้กับพี่น้องประชาชน
แต่ที่สำคัญครับผมอยากจะฝากเพื่อนสมาชิกทุกท่าน เราต้องอยู่กับความเป็นจริงครับ
เราต้องตื่นจากความฝันและเราต้องอยู่กับความเป็นจริง สถานการณ์ของประเทศไทยในขณะนี้เนี่ย
ถ้าเรายกตัวอย่างประเทศเช่นสวีเดน ฟินแลนด์ นอร์เวย์นะครับ
เหล่านั้นเนี่ยนะครับ โครงสร้างทางเศรษฐกิจเขามีความแตกต่างจากเรามหาศาล
ฐานภาษีที่เขาเก็บได้ กับการช่วยเหลือในเรื่องของสวัสดิการถ้วนหน้านั้น นะครับ
ในขณะนี้เนี่ยประเทศไทยเรา ต้องเรียนด้วยความเคารพว่า
ด้วยสภาพสภาวะและการรายได้ของเราจากการจัดเก็บภาษีเนี่ย
ยังไม่อยู่ในจุดที่เราจะสามารถทำสวัสดิการทั่วหน้าได้จริงๆ
เพื่อนสมาชิกต้องเรียนด้วยความเคารพนะครับ
แม้แต่เพื่อนสมาชิกที่ อภิปรายนะครับ
เราก็เดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลกันมาช่วงหนึ่งนะครับอันนี้ก็ด้วยความเคารพ
เราก็รับทราบกันดีว่าข้อจำกัดนี้คืออะไรแม้แต่ทางท่านเองก็รับทราบนะครับ
ว่าขณะนี้เนี่ยประเทศไทยยังไม่มีงบประมาณมากเพียงพอที่จะรองรับ
ในการจัดทำสวัสดิการถ้วนหน้า
ท่านก็ทราบดีว่าสิ่งจำเป็นที่สุดสำหรับประเทศไทยในตอนนี้
คือการสร้างเค้กที่มันใหญ่ขึ้นเพื่อให้รัฐจัดเก็บภาษีได้มากขึ้น
จึงจะสามารถนำภาษีเหล่านั้นกลับไปทำสวัสดิการ
แต่เรียนต่อเพื่อนสมาชิกอย่างนี้นะครับ รัฐบาลของท่านเศรษฐาทวีสิน
เรามีความตั้งใจนะครับในการที่จะเดินหน้าทำสวัสดิการให้กับประชาชน
ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ทำนะครับเราจะเดินหน้าทำสวัสดิการโดยรัฐให้กับประชาชน
ในระดับที่เหมาะสมและเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
ตามกรอบการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่เรากำลังจะเดินหน้าไปสู่
ผมเองเนี่ยต้องเรียนด้วยความเคารพว่าผมก็ไม่แน่ใจ
ผมขอถามกลับ ต่อเพื่อนสมาชิกที่อยู่ในห้องประชุม
ว่าถ้าท่านต้องการที่จะให้ทำเรื่องของสวัสดิการถ้วนหน้าเนี่ย
ท่านคาดว่ารัฐบาลจะเอาแหล่งงบประมาณจากที่ไหน
ต้องผูกพันงบประมาณในระยะยาวเท่าไหร่
โครงสร้างประเทศไทยที่กำลังจะเข้าสู่สังคมสูงวัย
สุดท้ายภาระ ที่ประเทศจะต้องแบกรับในอนาคตอันใกล้เนี่ยจะเป็นเท่าไหร่
ตัวเลขเหล่านี้ทุกท่านมีอยู่ในใจและเรารู้ว่ามันเป็นภาระที่หนักหน่วง
และจะกระทบกับการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ
รวมถึงโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่ภาครัฐจะต้องลงไปในลงไปทำในอนาคต
หรือท่านจะเอาเงินมาจากการขายสินทรัพย์ของรัฐบาล
เอามาทำสวัสดิการทั่วหน้างั้นหรือครับ
จะขายกองทุนวายุพักอย่างที่ท่านว่า
จะยืมกองทุนหมุนเวียนจะกู้แบงค์รัฐผมไม่ทราบ
แต่รัฐบาลนี้เนี่ยเราตระหนักในเรื่องของ
ในเรื่องของวินัยทางการเงินการคลังครับ
เราคงจะทำเช่นนั้นไม่ได้
แต่เราจะสร้างการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ

เราจะสามารถทำสวัสดิการให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนจนได้
นะครับก็ขอฝากต่อเพื่อนสมาชิกตามที่ได้เรียนครับ